มาจับตาดูความสัมพันธ์ของกันและมารีกันหน่อยนะคะ
แต่ว่าเขาบอกว่าแค่มือลั่นเท่านั้นนะ
ซึ่งหนุ่มการเองก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษ
ล่าสุดค่ะเพจใต้เตียงดารา
แอบส่องความสัมพันธ์ของคู่นี้เห็นถึงความผิดปกติ
เหลือเพียงรูปทำงานจากละครที่เล่นด้วยกันเท่านั้น
ยังไงก็ตามนะคะหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า
ทั้งคู่อาจจะแค่งอนกันเพราะคู่นี้เนี่ยเขางอนเขาง้อกันบ่อย
ที่สำคัญหนุ่มกันยังไม่ลบรูปอวยพรวันเกิดสาวมารี
ที่ลงไปเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งสอบถามไปที่หนุ่มกัณพัฒน์ตอนนี้ก็ยังไม่รับสาย
ทางด้านผู้จัดการส่วนตัวก็ตอบแทนไม่ได้ได้แต่ให้กำลังใจ
และขอให้เป็นการง้องอนกันก็พอนะคะ
คือถ้าสมมุติว่าแค่งอนกันก็ไม่เป็นไร
แต่ถ้าเลิกกันจริงเนี่ยรายการตามกันมานี่คือจบเลยนะ
แฟนที่เชียร์ทั้งคู่นี่ก็แบบว่าแซดเลยนะคุณ
ก็ไม่ต้องตามแล้วตอนนี้ไม่ต้องตาม
ติดตามกันต่อไปนะให้กำลังใจกันแล้วกันนะคะ